หลายคนอยากจะสนุกก็ไปเล่นน้ำที่สวนน้ำ

จะรอให้คนหนึ่งกระโดดลงมาใส่

ไปดูกันหน่อยท่านเล่นแบบนี้บางทีอันตรายเหมือนกันนะครับ
โอ้โห ไอ้เจ้าเครื่องเล่นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหมอนกระโดดนะ

คือเขาใช้แรงจากอีกคนนึงที่กระโดดเข้าใส่
เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยนะตามนี้เลย

ใช่ค่ะแต่ว่านี่เป็นลักษณะใช้ลม
อยู่ในเหมือนเบาะยางเบาะล้ม
นะคะลอยอยู่ในน้ำอีกคนนึงกระโดดลง
อีกฝั่งก็จะลอยขึ้นฟ้าแล้วตกลงไปในน้ำ

โห กล้ามหน้าท้องขึ้นแล้ว

ไม่ใช่แค่กล้ามท้องเท่านั้นหน้าด้วยนะ
เมื่อกี้เห็นภาพคือลงทั้งตัวเป็นลักษณะแนวราบอะค่ะ

มันอาจจะมีอาการช้ำใน

บางคนเนี่ยโดดน้ำไปแบบนี้

เอาหน้าเอาลำตัวลงแบบทั้งตัว
เขาบอกว่าอย่างนี้ถึงขั้นปอดฉีกได้เลยนะ
ถ้าโดดลงมาจากที่สูงแล้วโดดไม่เป็น
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้เนาะ

คือถ้าเล่นไม่ถูกจังหวะแล้วก็อย่างจังหวะอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะ
คนที่เขาบาดเจ็บเขาบอกว่ามันลงผิดจังหวะจริง
จังหวะที่มันลอยขึ้นฟ้าเนี่ยมันกลับตัวไม่ทันแล้วไง

ตอนอยู่ข้างบนเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วไง
ใช่แล้วมันเร็วด้วย งั้นเตือนกันไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว อืมประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ